ดูเรื่องนี้อุ้ยเรื่องนี้เรื่องจริงเลยไม่มีหลอกหรอก

พระรูปนี้ไปยืนรอบินทบาท
คนเขาเห็นเอ๊ะคุ้นนะเนี่ย
คุณอะไรรู้ไหมพระปลอมไม่ใช่นี้
แล้วจับศึกไปแล้วทำไมมายืนตรงนี้
เขาบอกว่าเขาเป็นแครอรี่ไปดูค่ะ
พี่รู้สึกเหรอ โทรคุยเอาแล้วกันโยม พระทำงานแคลอรี่ส่งของโทรคุยเอากับเจ้าหน้าที่อะโทรคุยโทรคุย ทำงานแคลอรี่
อะไร ส่งของส่งของโทรคุยโทรคุย ให้โทรคุย

พระมีแมสอยู่มีแมสของจริงอยู่

พระอยู่ที่สวนนี่พระมีแมสอยู่แมสของจริง
ก็เหมือนแบบไปรษณีย์อะไรอย่างเงี้ย อ๋อ
มันเคอรี่ แคลอรี่มันคือไอ้นี่ เป็นผู้กำกับ

ผมเชื่อว่าโยมทั้งประเทศกำลังงง

คือพระจะพระเป็นเคอรี่อะไรอย่างนี้หรอ?
นี่นะเอาจริงเมื่อกี้ฟังข่าวเนี่ยตอนภาพยังไม่ตัดมาดิฉันอยู่ท่านี้

หรือเป็นแก๊งแครอทแครอรี่อะไรอย่างนี้
ตกลงพระท่านไปฉันอะไรมาคุณขวัญ
ผมงง ไม่เรื่องของเรื่องเอาอย่างงี้เล่าต่อได้ไหมเนี่ยคือพระรูปเนี้ยชาวบ้านแถวนั้นเขาเห็นแล้วเขาบอกอย่างที่ฉันบอกเขาบอกทำไมเอ๊ะคุณ
คุณนี่มันเป็นพระปลอมนี่นาเคยถูกจับไปแล้วแล้วเขาก็เลยเดินเข้ามาถามอ้าวยังไม่สึกอีกเหรอ อันนี้บอกก่อนนะคุณผู้ชมต้นคลิปแบบมัน
มาจากเพจข่าวด่วนคลิปเบรเฟซบุ๊คสองเขาเอาไปโพสต์ไว้
คนที่เข้าไปถามถามว่ายังไม่ศึกอีกเหรอ
เขาก็เลยตอบมาบอกว่าอ๋อเขาเป็นแครอรี่

ใช่แล้วเขาบอกว่าเอานี่เป็นพระจริงหรือเปล่าแต่เขาตอบว่าเป็นพระจริงดิเพราะว่าพระมีแมสเป็นแมสของจริงก็ต้องเป็นพระจริงอะไรประมาณนั้น
ต้องมีเอกสารรับรองไม่ใช่ต้องตรวจแมสแล้วว่าเออมีแมสแล้วเป็นพระ งง จนกระทั่งคนถ่ายคลิปชาว
เขาก็เลยพูดว่าแคลอรี่อะไรแคลอรี่คืออะไรเขาก็เลยบอกไงว่าโอ๊ยเขาต้องไปส่งของ

ดีนะที่พี่คนถ่ายคลิปเขาเฉลยมาให้ไม่งั้นงง
เอาเป็นว่ามีคนจำได้ว่าพระรูปนี้เป็นชายสติไม่ดี
แล้วชอบเอาจีวรพระมาห่ม
แล้วกะไปหลอกบินทบาทรับของจากชาวบ้านชาวบ้านที่เขาไม่รู้

ก่อนหน้านี้เคยถูกตำรวจจับไปหลายครั้งแล้วนะ
หายไปนานแล้วก็มาทำแบบใหม่อีก

อันนี้ไม่เต็มคาราเบลนะอันนี้เต็มแคลอรี่ เออแต่เราเนี่ยห่วงยางเต็มไปหมดเลย